เอาละครับเราไปดูกันหน่อยนะครับสำหรับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ล่าสุดความพร้อมเป็นอย่างไรกับการที่เอสตาด้านั้น
ออกมาบอกว่าเขาพร้อมแล้วกับการกระชากเข็มขัดแชมป์โลกกลับคืนมานะครับ

เข็มขัดเส้นนี้มันควรเป็นของเขาจากการชกครั้งที่แล้วนะครับในการเจอกับศรีสะเกด
ก็แถลงข่าวกันที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ศรีสะเกดก็ไม่ได้บินเดินทางไปร่วมงานเนื่องจากว่าฝึกซ้อมแล้วก็ไปรับรางวัลนี่แหละครับ
นักกีฬาชายยอดเยี่ยมนะครับของสยามกีฬาวอร์ส
โดยรู้ดีว่าแฟนมวยนั้นอยากให้ไฟล์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับศรีสะเกษเมื่อวานนะครับ
ไปรับรางวัลในงานสยามกีฬาวอร์ดก็เป็นสมัยที่สามนะครับบอกว่าเจ้าตัวก็ร่างกายนะครับ
ฟิตเต็มร้อยแล้วก็ลงนวมไปแล้วเกือบสองร้อยยกครับ ตอนนี้ก็ลงนวม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยกครับผม
แล้วก็จะลงนวมอีกอีกทีประมาณจะลงลงนวมอีกถึงสองร้อยเก้าสิบยกครับผม
แล้วก็แล้วก็จะเดินทางวันที่ สิบหก เมษาครับผม